คุณผู้ชมครับในส่วนของแก่นำที่ถูกควบคุมตัวไปนะฮะ
ก็ควบคุมตัวไว้ที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งที่ปฐุมธานี
ซึ่งตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการเพิ่มกำลังในการดูแลสถานที่
แล้วก็มีทนายความที่ขออนุญาตในการที่จะเข้าไปพบกับกลุ่มแก่นำนะครับ
หลังจากที่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวของ
นายอานนท์นำพาแก่นำคณะราษฎรหกสามนายพริษฐ์ชีวรักษ์นะครับหรือว่าเพนกวิน
แล้วก็นายพานุพงศ์จาดนอกหรือว่าไม้ระยองแต่ว่ากรณีของไม้ระยอง
ต้องมีการตรวจสอบก่อนว่าตกลงแล้วถูกควบคุมตัวด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าตามที่รุ้งปนัสยาเขาประกาศออกมาคือคุณไม้ระยองถูกควบคุมตัวไปด้วย
แต่ว่าก็มีกระแสข่าวออกมาเหมือนกันว่าไม้ระยองไม่ได้ถูกควบคุมตัวไปนะครับ
รวมถึงยังมีนายประสิทธิ์อุทารโรธนะฮะแก่นำเชียงใหม่อันนี้ถูกควบคุมตัว
แล้วก็นำขึ้นรถรถคุมขังนำไปคุมตัวไว้ที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง
ตำบลคลองห้าอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
พร้อมกับกลุ่มของผู้ชุมนุมอีกสักประมาณยี่สิบคน
ที่ถูกแยกควบคุมตัวไปที่รถผู้ต้องขังเนี่ยนะฮะ
ไปไว้ที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ
ล่าสุดที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง
มีสองทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน
เดินทางเข้าไปยังพื้นที่ต่อชดภาคหนึ่ง
เพื่อประสานงานในเรื่องของการจะขอประกันตัวกลุ่มแก่นำ
ที่ถูกควบคุมตัวไว้เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับ
โดยตอนแรกเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้ทนายความเข้าไป
แต่หลังจากมีการต่อสายให้พูดคุยกันทางโทรศัพท์
เจ้าหน้าที่ก็มีการอนุญาตให้สองทนายความเข้าไปได้นะครับ
ซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่มีการเปิดเผยทั้งรายชื่อและจำนวนที่ชัดเจน
ของแกนนำและผู้ชุมนุมที่ถูกควบคุมตัวไว้นะครับ
ว่ามีกี่คน แล้วก็ความแน่ชัดของรายชื่อในการควบคุมตัวนั้นเป็นใครกันบ้างนะครับ
ล่าสุดนะฮะเจ้าหน้าที่ที่ดำเนินการควบคุมตัวแกนนำอีกสองคน
ก็คือรุ้งปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลนะครับ
หรือว่านัดแก่นำกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมที่ห้องพักโรงแรมแห่งหนึ่ง
สถานที่เดียวกันกับที่ควบคุมแกนนำหลักนะครับ
ขณะที่บรรยากาศบริเวณด้านหน้าตชดภาคหนึ่งเนี่ย
ก็มีรถของตำรวจสันติบาลตำรวจนครบาน
แล้วก็รถของกองพิสูจน์หลักฐานทยอยเข้าไปในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับ
เพื่อที่จะนำกำลังพลเข้าไปควบคุมความสงบเรียบร้อย

รวมถึงมีรถบัสที่ลำเลียงเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลการชุมนุมเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้
ทยอยกลับเข้ามาในพื้นที่ต่อชดภาคหนึ่งด้วยนะครับ

ในสถานที่ในการควบคุมตัวกลุ่มแกนนำนะครับ